มาเสริมดวงกันหน่อยดีกว่าเพราะว่าหมอไก่พอพาทินี
วันนี้จะมาแนะนำสามสารเจ้าที่คุณเนี่ยควรจะไปไหว้เพื่อเสริมสิริมงคล
รวมไปถึงสามราศีที่คุณเนี่ยจะต้องไหว้เลยนะในช่วงตรุษจีนเพื่อความเห็งความปัง
ส่วนจะมีราศีไหนบ้างและสารเจ้าที่ไหนยังไงบ้างติดตามกันเลยกับ
สวัสดีค่ะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะสำหรับในช่วงนี้ค่ะ
เป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะ ถือว่าเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ของชาวจีน
และเป็นเทศกาลที่มีความเป็นมงคลอย่างยิ่งค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ
หมอไก่จะมาแนะนำสามศาลเจ้าที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ
และสามราศีที่หมอไก่อยากจะแนะนำให้ไปไหว้เจ้าด่วนๆเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ
ที่แรกนะคะที่หมอไก่อยากจะแนะนำนะคะ ก็คือที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมนั่นเองค่ะ
สำหรับที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมนะคะจะอยู่บริเวณเชิงสะพานสังฮีนะคะ
ศาลเจ้าที่นี่ถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากๆนะคะแล้วก็มีอายุมากกว่าร้อยปีแล้วค่ะ
ประวัติความเป็นมานะคะชาวจีนที่เป็นชาวเรือค่ะ
จะนิยมมาไหว้เจ้าแม่ทับทิมนะคะเพราะว่าถือว่าท่านเนี่ย
เป็นเจ้าแม่แห่งท้องทะเลนั่นเองค่ะชาวเรือที่มีการไปสักการะนะคะ
ขอพรเจ้าแม่ทัพทิมก่อนที่จะเดินเรือเนี่ยก็จะได้กลับมาอย่างรอดปลอดภัยนะคะ
แถมจะได้โชคลาภอีกเยอะเลยค่ะก็คือโชคลาภนี้ก็คือได้ปลาเยอะนั่นเองนะคะ
พอฟังแบบนี้นะคะหลายคนก็จะเอ๊ะตัวเราไม่ใช่ชาวเรือ
แล้วเราจะสามารถไปไหว้ขอพรเจ้าแม่ทับทิมได้ไหมนะคะ
จริงแล้วเนี่ยทุกคนสามารถที่จะไปไหว้ขอพรเจ้าแม่ทัพทิมได้ทั้งหมดนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นชาวเรือหรือว่าชาวเรานี่ก็สามารถไปไหว้ได้ทั้งหมดนะคะ
ซึ่งเวลาคนที่ไปขอพรนะคะกับเจ้าแม่ทับทิมเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็จะก็จะขอพรเกี่ยวกับเรื่องของพวกหน้าที่การงาน
ให้หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองนะคะ
ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วก็ขอพรเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภเงินทองนะคะ
ให้มีเงินทองไหลมาเทมานะคะให้มีฐานะที่ดีขึ้นค่ะ
แล้วก็เวลาที่เรานะคะจะไปสักการะขอพรเจ้าแม่ทับทิมค่ะ
ก็ให้เราเนี่ยใช้เป็นดอกไม้ทูบเทียนตามปกติเลย
แต่ว่าถ้าใครที่อยากจะจัดเต็มนะคะอยากจะขอพรแบบจริงจังนะคะ
ก็ขอให้คุณนะคะเตรียมอาจจะเป็นพวกผลไม้ก็ได้นะคะ
ผลไม้สักสามอย่างเขาเรียกว่าซากล้วยนะคะ
หรือว่าโง่กล้วยก็ได้ถ้าใครอยากจะจัดเต็มจริงนะคะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่คนเนี่ยนำไปถวายเจ้าแม่
แล้วก็มักจะสมหวังนะคะในเรื่องของคำอธิษฐานนะคะ
ก็คือในเรื่องของการถวายสร้อยไข่มุกนั่นเองค่ะ
จะเป็นสร้อยไข่มุกสีชมพูก็ได้หรือว่าเป็นสีขาวก็ได้นะคะ
สำหรับศาลเจ้าที่ต่อมาที่หมอไก่อยากจะแนะนำให้ทุกคน

ก็คือที่สารเจ้าเหล่งบัวเอี๊ยะที่เยาวราชค่ะ
มีอายุมากกว่าสามร้อยปีแล้วค่ะ

เป็นผู้ที่มีวิชาเกี่ยวกับเรื่องของเลิกยามแล้วก็ห่วงจุ้ยนะคะ
ถือว่าก็เรียกว่าเป็นซินแซในสมัยก่อนนั่นเองค่ะ
ถ้าสมมติว่าใครนะคะที่ต้องการจะไปขอพร
เกี่ยวกับเรื่องของพวกบ้านช่องที่อยู่อาศัยที่ดิน

หรือว่ากู้เงินในเรื่องของการซื้อบ้านขายบ้านอะไรพวกนี้นะคะ
หรือว่าใครที่จะเปิดกิจการงานใหม่นะคะเปิดร้านใหม่เนี่ย
ก็สามารถไปขอพรที่ศาลเจ้าเหล่งบัวเอี๊ยะได้ค่ะ
สำหรับใครที่จะไปขอพรนะคะที่ศาลเจ้าเหล่งบัวเอียะค่ะ
ก็มีอุปกรณ์นะคะง่ายค่ะ
แค่สามอย่างนะคะก็คือดอกไม้ทูบเทียนนั่นเองนะคะ
แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครเนี่ยอยากจะจัดเต็มนะคะ

ก็สามารถถวายเป็นของเจนั่นก็คือจะเป็นผลไม้ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นซากล้วยก็คือผลไม้สามอย่าง
หรือว่าจะเป็นโง่กล้วยผลไม้ห้าอย่างก็ได้เช่นกันค่ะ
สำหรับศาลเจ้าอีกที่หนึ่งนะคะที่หมอไก่
อยากจะขอแนะนำให้ท่านผู้ชมค่ะ

ก็คือที่สารเจ้าพ่อเสือค่ะหรือว่าตัวเราเอี๊ยะนะคะ
อยู่ที่บางว่าค่ะกรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะ
ใครนะคะที่อยากจะขอพรอะไรนะคะ
ก็สามารถที่จะมาขอพรท่านได้ที่นี่นะคะ
แต่ว่าเคล็ดลับค่ะถ้าอยากจะขอพรให้สำลิดผลนะคะ
ต้องขอพรแบบชัดแค่ข้อเดียวเท่านั้นนะคะ
ถึงจะได้สมปรารถนาค่ะ
สำหรับวิธีการไหว้นะคะอันนี้ง่ายเลยค่ะ
ก็คือจะมีทูบเทียนดอกไม้นะคะพวงมาลัย
แล้วก็จะมีน้ำมันตะเกียงนะคะสำหรับที่เราเนี่ยไปเติมตะเกียงนั่นเองค่ะ
แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครที่อยากจะจัดเต็มนะคะ
ในการขอพรนะคะกับตัวเราเอี๊ยะหรือว่าเจ้าพ่อเสือนะคะ
ก็สามารถที่จะเตรียมเป็นผลไม้นะคะ
เป็นผลไม้ห้าอย่างหรือว่าสามอย่างก็ได้นะคะ
อันนี้แล้วแต่ความศรัทธาของแต่ละคนค่ะ
สำหรับสามศาลเจ้าที่แนะนำไปนะคะ
หมอไก่ค่ะอยากจะขอแนะนำให้ทุกท่านนะคะ
หาโอกาสไปไหว้สักครั้งหนึ่งนะคะ
จริงไม่จำเป็นต้องครบทั้งสามศาลเจ้าก็ได้นะคะ
ไปที่ใดที่หนึ่งก็ได้เช่นกันค่ะ
แต่ว่าจะมีอยู่ทั้งหมดสามราศีนะคะ
ที่หมอไก่อยากจะแนะนำจริงค่ะว่า
ถ้ามีโอกาสไปไหว้เจ้าเพื่อเสริมดวงเนี่ย
ได้แก่ชาวราศีสิงศ์นะคะ
ชาวราศีกุมและชาวราศีเมทุนค่ะ

ตั้งแต่ในช่วงประมาณปลายเดือนมีนาคมนะคะ
ดวงชะตาของคุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จอย่างมาก

ถ้าใครนะคะอยากจะเสริมดวงนะคะ
ก็สามารถทำได้สองอย่างสองวิธีค่ะ

วิธีแรกค่ะก็คือการไหว้พระในบ้านนะคะ
ไหว้พระในบ้านก็คือการไหว้พระพุทธรูปค่ะ
ก็ขอให้คุณนะคะหาโอกาสค่ะในเรื่องของการทำความสะอาดพระพุทธรูปนะคะ
ถ้าสมมติว่าใครที่ปล่อยพระพุทธรูปให้แบบว่ามีอย่างใหญ่ขึ้นนะคะ
ฝุ่นเกาะมากมายค่ะก็ขอให้ทำความสะอาดซะใหม่นะคะ
แล้วก็ในเรื่องของการถวายพวงมาลัยนะคะถวายดอกไม้แล้วก็ถวายน้ำสะอาดนะคะ
แด่พระพุทธรูปค่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือการบูชาพระในบ้าน
พระที่มีชีวิตนะคะนั่นก็คือพ่อแม่ของเรานั่นเองค่ะ
ก็จะทำให้ดวงชะตาของเรานะคะดีขึ้นไปอีกขั้นได้เช่นกันค่ะ
สำหรับตรุษจีนปีนี้นะคะหมอไก่ขออวยพรให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญในชีวิตนะคะ
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮุกไช้
สำหรับวันนี้นะคะหมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ
คุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณหมอไก่ครับ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันสัปดาห์หน้านะคะ หมอไก่ก็จะมาตรวจ
สอบดวงชะตาเป็นประจำกันแบบนี้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์